ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับวิกฤตความเจ็บป่วยทำให้ครอบครัวต้องเสียเสาหลักของบ้านไปถึงสามคน
เสารองของบ้านจึงขอลุกขึ้นสู้เพื่อเป็นเสาหลักดูแลครอบครัวต่อไป
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ครอบครัวหนูเคยมีเสาหลักอยู่สามคน

ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
เสาหลักคนที่สองก็คือแม่ของหนู
ซึ่งตอนนี้แม่ก็ได้ล้มป่วยเป็นโรครุมตอย
ร่างกายไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
และเสาหลักคนที่สามก็คือพี่สาวของหนู
ตอนนี้ก็ได้ป่วยหนักเป็นมะเร็งระยะขั้นที่สี่แล้วค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็ต้องลุกขึ้นสู้
เพื่อจะเป็นเสาหลักให้ทุกคนในครอบครัวของหนู
สมัยก่อนหนูไปทำงานที่กรุงเทพ
ไปทำงานก่อสร้างกับพี่สาวชื่อเมย์ค่ะ

ถ้ามีคนมาว่าจ้างเราก็ได้ไป
ไปทำก่อสร้างก็ผสมปูนยกอิด

ก็ทำงานอยู่กับพวกผมนี่นะครับ
ค่าแรงที่ทำงานได้มาก็แบ่งไว้ส่งมาให้พ่อให้แม่ที่สุรินทร์ค่ะ
ต่อมาพ่อหนูล้มป่วยหนัก

หนูก็ออกจากงานแล้วก็ไปอยู่ดูแลพ่อที่บ้านช่วยแม่
แล้วหนูกับพี่ก้อก็ไปทำงานกรุงเทพส่งเงินมาให้
พ่อก็ป่วยอยู่อย่างนั้นประมาณปีกว่าค่ะ
เงินที่เคยหาเก็บมาคือหมดแล้ว
ก็เลยปรึกษาว่าให้พี่เมย์ไปหากู้หนี้ยืมสินมา
ไปกู้เขามาให้ปุ้ยให้แม่เอาไว้ดูแลรักษาพ่อ
มาเป็นคนป่วยติดเตียงอยู่บ้านประมาณเกือบปีพ่อก็เสีย
พอพ่อเสียแม่ก็เริ่มมีอาการแบบ
ปวดตามมือตามแขนตามอะไรแกอย่างนี้ค่ะ
ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นรุมตอย
แล้วแกก็ไม่มีแรงแกกินข้าวไม่ได้

มันเดินแค่นี้มันก็เดินไม่ได้

บางทีปวดกระดูกมันลุกขึ้นไม่ได้
มันเจ็บมือก็แข็ง
หนูก็เลยไม่ได้ไปกลับไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ

กลัวแกจะเป็นลมเป็นอะไรอย่างนี้ไปอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราเพิ่งเสียพ่อมาเราก็อยากให้แม่อยู่เป็นร่มโพร่มใสให้ลูกอย่างนี้ค่ะ
ต่อมาพี่เมย์จากที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน
จะคอยหาเงินจนเจือครอบครัว

แกก็ไปตรวจเจอว่าแกเป็นมะเร็งเต้านม
หมอก็บอกว่าแกเป็นถึงขั้นที่สี่แล้ว
พอหนูรู้ว่าหนูตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง
ก็คิดห่วงแม่
กลัวไม่มีคนหาให้กิน

แต่แกก็ยังสู้แกยังฝืนแกยังไปทำงาน
บางทีผสมปูนแทบจะไม่ไหว

ผมก็เคยบอกเขาว่าไม่ต้องไปทำก็ได้
เขาก็กลัวเงินจะไม่พอใช้ในครอบครัว
ถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงินที่จะส่งให้แม่
และช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โควิดมันระบาดหนัก

แกก็จำเป็นต้องกลับมาอยู่บ้าน

แขนขาแกแบบเหมือนกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลย
มันเจ็บปวดมันทรมานมากจ้ะ
เวลานั้นปวดขาปวดกระดูกเพราะว่า
มันลามลงกระดูกปวดหัว อ้วก
แม้แต่แกจะฉี่จะถ่ายแกก็ราดไปทั้งตัวเลย
แกไม่รู้มันไหลออกมาเองมันหมดเลย
แต่แม่ขี่รถนั่งเก่ง
หนูก็ไปช่วยซักเสื้อผ้าให้แม่ค่ะ

เขาปวดเมื่อยผมก็นวดให้เขา
แกก็ทำเครื่องออกกำลังกายให้

ทำที่เดินให้เราจับเดิน
ก็เอาจอบมาถาง

แล้วก็บีบนวดแล้วก็ดึงเชือก

มันอยากเดินมันก็ล้ม
ตอนแม่ไปฝึกเดินแล้วแม่ล้มหนูไปช่วยแม่ค่ะ
หนูก็ประคองแม่ให้นั่งพีแชร์
ตอนหนูไปปัดขาที่แม่เลือกไซให้ด้วยค่ะ
เข็นวิวแชร์แม่เข้าบ้านค่ะ
หนูคิดว่าแชร์แม่ไม่หนักหรอกค่ะ
หนูก็คิดอยู่ว่าต่อไปเนี่ยเราจะหาเงินจากไหนมา
จุนเจือครอบครัวมาเลี้ยงดูครอบครัว

ไปหาเห็ดขายไปส่งกบขาย
ได้เยอะหน่อยก็สามร้อยบางวันก็ไม่ได้เลย
บางวันก็ได้มาเป็นแค่พอกับข้าว
ตอนแม่ปุ้ยไปส่งกบหนูก็ไปด้วยค่ะ
วันนี้เคยจับกบได้ตัวหนึ่งไหมค่ะ

ก็ออกไปทำงานแต่ลูกสาวว่าอย่าไปอย่าไป

ไปขุดมันบ้างหาเห็ดบ้าง

ไปตรงไหนก็ไปด้วยกันตลอด
หนูไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
เราจะหลับแบบนอกยาหลับไปเฉยหรือยังไง
ก็ไม่รู้ว่าไปนี่จะได้กลับมาเจอกันไหม
พอพี่ก็ต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพ
หนูก็ต้องเป็นคนที่คอยดูแลพี่เมย์คอยดูแลแม่
แล้วก็คอยดูแลน้องใบเตย
หนูก็ฝันว่าถ้าวันหนึ่งหนูมีเงินสักก้อนหนึ่ง
หนูอยากนำเงินก้อนนั้นมาทำเกษตรผสมผสาน

เพราะว่าเป็นที่ที่พ่อทำไว้แล้ว
ที่ตรงนี้ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
หนูก็อาศัยที่ว่ามีสระมีบ่อ
แต่เนี่ยสระบ่อหนูคือมันหลายสิบปีมาแล้ว
มันก็ตื้นหนูก็ไม่มีงบไม่มีเงินที่จะมาลอกสระ
ที่จะมีน้ำขังไว้ใช้ตลอดปี
ถ้าหนูมีเงินก้อนนี้มาทำเกษตรขุดลอกสระ

มีเงินส่วนนั้นไว้ช่วยรักษาแม่รักษาพี่
แล้วก็ช่วยพี่ใช้หนี้ได้
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของน้องปุ้ยจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ

จริงเมื่อก่อนเนี่ยบ้านของเราก็คือแม่ยะกับพ่อ

รับจ้างทำทุกอย่างในบ้านเลยค่ะ
ทำนาทำสวนทำเกษตรหรือว่าใครให้ทำอะไรพ่อไปทำหมดเลยค่ะ

บ้างหาปลาบ้างหาปูบ้าง
สามชีวิตนี้คุณผู้ชมยังไม่ได้อยู่บ้านที่สุรินทร์

หนูมาทำอะไรกันที่มินบุรีตอนนั้น
พี่เมย์พามาทำก่อสร้างเป็นตลาดแรงงาน
ต้องตื่นแต่ตีสี่เพื่อจะออกมาหางานค่ะ

แล้วแต่ว่าผู้ว่าจ้างจะมาหาบางวันก็ไม่ได้
ก็คือรายได้วันต่อวันคือหาวันนี้ใช้วันนี้
คือไม่มีไม่มีเก็บไม่มีสำรอง

ผสมปูนจ้ะแล้วก็ยกปูนยกหินยกทราย
ทำกันอยู่สามคนเนี่ยจริงแล้วก็คือมีรายได้

หนูส่งกันประมาณเดือนละเท่าไหร่ส่งเป็นเดือนไหมหรือว่าเป็นวิก
ก็ถ้ามีงานทำได้งานทำงานตลอดก็ส่งสามพันสี่พันค่ะ
แต่มันไม่แน่นอนค่ะเพราะงานอย่างนี้ค่ะ
ถ้าบางวันไม่มีงานเลยหรือว่าเดือนไหนที่งานน้อยก็สองพันมั่ง
บางเดือนไม่มีงานตกงานบ่อยก็ไม่ได้ส่งเลยก็มีค่ะ
ในเงินในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมเท่ากับว่าเขาได้ทำบุญมาตลอดนะ

เพราะคุณพ่อเกิดล้มป่วยคุณพ่อป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ

เดินไม่ได้เจาะคอด้วยจ้ะ
แล้วหนูรู้อาการพ่อกันได้ยังไงครับสองคน
โทรศัพท์มาถามแม่อยู่ตลอดเวลาว่าพ่อเป็นยังไง
แม่ก็จะโทรมาบอกว่าโอ้พ่อเข้าโรงพยาบาลนะ
ทางหนูอยู่กรุงเทพก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องลงมา
เพราะฉะนั้นสามชีวิตนี้ที่อยู่กรุงเทพก็เลยปรึกษากัน

ว่าต้องมีคนเสียสละคนหนึ่งแล้วต้องกลับมาอยู่บ้าน
พี่เมย์ก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวพี่จะอยู่ทำงานหาเงินเอง แล้วให้น้องอะคือตัวหนูเองกลับไปช่วยแม่ดูแลพ่อที่บ้าน แล้วก็พาพ่อไปหาหมอ ไปนอนช่วยดูแลแม่ดูแลพ่อที่โรงพยาบาลประมาณสองเดือนกว่า

เงินทองที่เราพอเก็บเอาไว้อะก็ล่อยหล่อหมดใช่ค่ะ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางใช้จ่ายที่โรงพยาบาลมัน

อยู่ค่ายา ถึงกับไปกู้เลยเหรอครับ ไม่พอ

ที่จะมาไว้ดูแลพ่อที่โรงพยาบาลต่อ
พี่เมย์กับพี่ก้อก็เลยไปหากู้ยืมสินมาค่ะ
กู้มาเท่าไหร่จ๊ะหนู

จนปัจจุบันนี้ก็เลยค้างอยู่หมื่นห้าเนี่ย

กี่ปีแล้วเนี่ยตอนนี้โฉนดอยู่กับเขาอะ

แล้วก็ได้เงินมามารักษาคุณพ่อ

สุดที่จะยื้อจริงครับคุณพ่อก็เลย

คือพ่อเสียไม่นานก็แม่ก็มาล้มป่วยอีก

ที่มาป่วยเพราะคิดถึงพ่อใช่ไหม จ้ะ

พ่อ เสร็จแล้วก็ลูกมาลงป่วยอีก
แม่ครับตอนนี้แม่ป่วยเป็นโรครูมตอย

เพราะว่ารุมาตอยกับนางแข็ง หนัง

หนังแข็งก็คือผิวหนังนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ

อันนั้นก็ยืดไม่ได้แล้วใช่ไหมมันตึงใช่ไหม
นี้นะสู้อะ สู้ เขาชอบแอบหนีไปหาเห็ด สู้มาก ค่ะ
เห็ดหาปูหาปลาห้ามยังไงก็ไม่ฟังบางทีลูกเผลอหน่อยก็แอบไปแล้วบางวัน

ทำไมถึงต้องแอบลูกไปหาอย่างนั้นล่ะ

ห่วงค่ะห่วงที่สุดเลย
ขนาดเราเป็นมะเร็งเราก็ยังปวดเลย

เมย์อยู่วันดีคืนดีเห็นบอกว่า
ไปหาหมอตรวจเจอโรคร้ายก็คือเป็นมะเร็ง

ตอนนี้ลามเข้ากระดูกเข้าสมอง
คือเมย์ไม่ได้มีอาการที่มันผิดสำแดงอะไรมาก่อนเลย

จู่ก็มีแบบก้อนเนื้อที่หน้าอกฝั่งเดียว

ไม่ไม่เจ็บนะคะในความรู้สึกหนูนะตอนนั้น
แล้วทีนี้ลามลามขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง

เดินมาบอกแฟนที่นั่งร้องไห้อยู่หน้ารถ
คือไม่รู้จะไปยังไงจะทำยังไง
ก็ได้แต่ร้องไห้เขาก็บอกว่าสู้

ก็รู้สึกยังไงบ้างครับที่พอเห็นเมียไปฟุบแบบหน้ารถขนาดนั้น
ไมไม่เป็นกับตัวผมเอง ทำไมต้องไปเป็นที่เมีย
กินข้าวไม่ได้เป็นอาทิตย์อะครับคิด

ตอนนี้ให้คีโมกับฉายแสงจ้ะ เดือนหนึ่งสองครั้ง
บางทีคนให้คีโมความรู้สึกมันคือมันเพลีย
มันจะสลึมสลือคือยามันแรงไหมครับพี่เมย์
ยาแรงมากจ้ะแต่สำหรับหนู ไม่รู้ว่าความเจ็บความปวดเป็นตรงไหนคือ
อยากจะบืนสู้ทำงานอย่างเดียวอะจ้ะ
ให้ยามาเสร็จก็พรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปทำงาน
ก็ไปทำงานทั้งก้อนเนื้อใหญ่อย่างนั้นน่ะ จ้ะ
ไปทำงานทั้งก้อนเนื้อใหญ่นั่นแหละจ้ะ

เจ็บแต่ก็ต้องทนจ้ะ
ทุกวันนี้ถ้าหนูเดินได้หนูก็จะไปทำงาน
อะไรที่ทำให้สู้จนแบบไม่อยากหยุดทำงานฮะ
สู้เพื่อแม่เพื่อลูกจ้ะครอบครัวในครอบครัว
คุณผู้ชมครับสู้ก็แล้วแต่โควิดมาใช้งานก่อสร้างทำไม่ได้

ก็เลยยังไงฮะตัดสินใจกันว่ากลับบ้าน
ตอนแรกเขาก็ชวนให้กลับบ้านแต่ทีนี้หนูไม่กลับ
หนูกลัวไม่มีเงินค่ารถไปรักษา
จนว่าโควิดมาแบบห้องข้างเขาก็เป็นอะไรก็เป็น
รอบข้างเราคือเป็นแทบจะทุกคน
ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านแล้วไปรักษาตัวด้วยอีกอย่าง
หนูไม่ได้รักษาตัวสามเดือน

มะเร็งมันลามเข้ากระดูกมาทำให้เราเดินไม่ได้ แล้วก็ขึ้นสมอง

เดินไม่ได้ ไม่มีแรง
ปวดกระดูกแล้วก็ปวดหัวหนักจะเป็นปวดหัวกับปวดขา
ปวดจนหมอต้องให้ใช้มอร์ฟีนกับกัญชา
กินข้าวไม่ได้อ้วกอ้วกตลอดเวลาจ้ะ
เห็นบอกว่าเป็นจนขนาดว่านอนแล้วก็อึฉี่ถ่ายอะไรคือไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องจ้ะคือซีกหนึ่งนี่ตาย
แสดงว่ามันกินเส้นประสาทของเราการทำงานบกพร่องไปหมดแล้ว
เหมือนแบบบั้นเอวเรามันไม่มีความรู้สึก
นั่นหมายความว่าไอ้ทรมานกายน่ะเราเป็นอยู่แล้ว
แต่ในใจของเมย์ล่ะครับในตอนนั้นล่ะ
ทุกข์ มันเจ็บปวดอะจ้ะแม่ดูแลเราเด็กก็พอแล้วยังจะมาดูแลเราสภาพตอนนี้
แล้วแกก็ไม่ค่อยมีแรงเดินถือกระโถนเราไปทั้งที่ขาแกก็ไม่ค่อยจะดีด้วย
โถแม่คุณ ก็เลยคิดอยากฆ่าตัวตายแม่ก็บอกว่าจะคิดอะไรอย่างนั้น
สู้สู้ คำว่าสู้สู้เนี่ย ถึงละเลิก ความตั้งใจตัวนั้นไป
ก็เลยทำให้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
แม่แม่ก็ช่วยทำกายภาพบำบัดด้วยเหรอ?

ชักอันนี้ครับก็คือเป็นลอกเหรอพี่ก้อเหรอ?

อ๋อแล้วแม่ก็เลยใช้เชือกดึงให้อย่างนี้เหรอครับ

แต่ทุกวันนี้ก็ ยกขายกอะไร พอมีความรู้สึกแต่ว่าก็
เดินไม่ได้แต่ว่าก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนจ้ะ เออเอานะพี่เอเชื่อว่าเนี่ย
มันมีกำลังอะเพราะว่าพวกหนูรักกันเหลือเกินจริงจริงนะค่ะ
ก็อีกช่วงที่ที่พาเมียกลับมาตอนนั้นน่ะก็มาอยู่ที่บ้านนี้เนาะ ครับ
มาอยู่สามเดือนช่วงโควิดอะจ้ะจะขึ้นกรุงเทพก็ขึ้นไม่ได้
โทรมาถามที่กรุงเทพเขาก็บอกว่าโรคยังเยอะอยู่ยังคอยไม่ได้
ก็จำเป็นต้องอยู่ ตอนนี้เห็นบอกว่าก็ไม่ได้อยู่นิ่งเลย
ออกหางานทำเหมือนกัน ค่าจ้างได้ยังไง ต้นไม้ครับ
สองวันนะครับห้าร้อย ก็ต้องทำมันไม่มีงานเราก็ต้องทำ
แล้วบางวันเขาก็มีวันนึงเขาไปให้ติดรางน้ำให้
คือจะไม่ได้อยู่ว่างอยู่แกอยู่ว่างไม่เป็น
แกต้องหาอะไรที่ต้องทำเพื่อได้เงินนะจ๊ะ
ตอนนี้พอโควิดมันซาใช่ไหมฮะ
ก็ต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพ
ผัวเมียคู่นี้นะคุณผู้ชมบอกว่าอยู่กันมากี่ปีนะหนู
ยี่สิบปีไม่เคยห่างกันไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
พอบอกว่าจะต้องกลับเข้ากรุงเทพแล้วมาคนเดียวอะ
ผมคิดถึงเขาขับรถมาผมก็ร้องไห้มา
คิดอะไรฮะในใจเรา คิดว่ากลับไปจะไม่เห็นหน้าเขา
ก็ ตอนนี้ความหวังสูงสุดของเราเลยคือเรื่องอะไร?
ผมอยากให้เขาหายครับแข็งแรงเหมือนเดิม
จะได้ไปทำงานด้วยกันสู้กันต่อไปครับ
ใบเตยเป็นลูกใครอะลูก เขาเป็นลูกใครน้องปุ้ย
ลูกน้องชายค่ะแต่ว่ามีปัญหาทางครอบครัว
ก็เลยมาฝากแม่เลี้ยงแต่ตัวแดงค่ะ
ไปกับใครลูกหนูไปกับใครเวลาไปจับกบไปกับใคร
แม่เขาเรียกหนูแม่เหรอ ใบเตย ดูแลแม่เมย์ยังไงบ้างลูก ค่ะ
เงินขาให้แม่ค่ะ
หนูทำยังไงลูกไหนทำให้ลุงดูซิหนูทำไงคะ
ช่วยกายภาพได้ด้วยคุณผู้ชมเด็กตัวเท่านี้หนูทำไงนะลูก

โถแม่คุณน่าเอ็นดูจริง
คุณยายตบมือให้หลานไปแล้วเก่งมาก
ปุ้ยที่มารายการของเราจริงแล้วเนี่ยถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้
ปุ้ยจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนอันดับแรกครับ
เอาไปขุดลอกสระ
แล้วสระถ้าหนูได้ขุดทำเกษตรไปด้วย
หนูก็จะได้มีที่ไว้เลี้ยงปลา
หรือปลูกผักปลูกอะไรเราเลี้ยงกบยังไง

พี่เอ๊อยากให้มีภาพครอบครัวเก็บไว้ไปดูเป็นที่ละลึก
เพราะเชื่อนะครับว่ามันเป็นภาพความทรงจำที่ดี

ขอให้มีแต่รอยยิ้มและมีแต่ความสุขนะ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าโรคภัยจะรุมร้าว
ทำให้เสาหลักต้องล้มลงทีละต้น

ก็ยังเกาะเกี่ยวช่วยกันประคับประคอง
ให้ผ่านพ้นในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวได้นะครับ
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องปุ้ย
จากจังหวัดสุรินทร์ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องปุ้ยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

วันนี้ถ้าไม่พลาดหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
ขอเชิญน้องปุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ปุ้ยมั่นใจเรื่องไหนปุ้ยตอบเรื่องนั้น

ปุ้ยต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าคนในครอบครัวของเราน่าจะตอบเรื่องนี้ได้
เพราะเดี๋ยวปุ้ยจะต้องเป็นคนเลือกว่าใครจะมาต่อจากปุ้ยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งหมูมะนาว
เรื่องที่สองจังหวัดสุรินทร์
เรื่องที่สามเฉลิมพลมาลาคำ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นอนุบาล

เรื่องบ้านของเราครับ

ที่เสือเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตารางเป็นช่องช่องช่อง
แต่มีอยู่สองช่องนะฮะที่เราปิดเอาไว้

คำถามอยู่ตรงช่องที่เราปิดเอาไว้พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ดอกไม้ ในช่องที่ปิดไว้ไม่มีสีใด

คำถามของปุ้ยเสือน่ะ ไม่เคยได้สังเกตเลยจ้ะ

แล้วก็จะได้เจอได้สัมผัสก็ต่อเมื่อเวลาเราเข้าไปดูแลพี่สาว

ก็เลยมั่นใจตอบข้อข้อสีน้ำเงินค่ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพี่ก้อครับ

เรื่องเฉลิมพลมาลาคำ
เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอเชิญพี่ข้อมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปกติใครเป็นคนทำกับข้าวครับที่บ้าน

เมนูอะไรที่ทำทานกันบ่อยที่สุด

อร่อยไหมพี่เมย์หมูมะนาวของเขา

เอาละหมูมะนาวนะพี่ก้อนะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีหมูต้มมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ด้านหน้านะฮะมีน้ำมะนาวน้ำกระเทียมดอง

เทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูสับนะครับ
เครื่องปรุงคือครบหมดแล้วมีผักคณะแก้มด้วยนะครับ

ขอเชิญน้องปุ้ยมาเป็นผู้ช่วยครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ทำหมูมะนาวจำนวนสี่จานภายในเวลาสามนาที
เมย์เคยบอกว่าหมูมะนาวของเราอะมันรสจัด

เชียร์ได้เลยครับส่งกำลังใจมาได้เลยแม่
จ๋าขอกำลังใจให้ลูกด้วย

มือด้วยนะจ๊ะเพราะมันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับคุณผู้ชมครับ
ในตอนนี้นะครับเป็นเมนูที่ทางบ้านทำทานกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
วันนี้เครื่องยำเครื่องเคียงเราเตรียมมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับ

หนูเลื่อนมาทางนี้สิเอาเอาอันนั้นไปที่นู้น
Nó sẽ đôi nó có đôiนะ đôi นะ
ช้อนใส่แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ที่แล้วนะฮะ
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ทำได้นะครับแล้วผมขอให้โชคดีนะฮะ
ขอบคุณมากครับผู้ช่วยครับขอบพระคุณครับ
พี่ก็ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เมย์ครับ เมย์นะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเมย์
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจังหวัดสุรินทร์เฉลิมพลมาลาคำความรู้ระดับชั้นอนุบาล
จังหวัดสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับขอเชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่เมย์ จังหวัดของเราเนี่ยมีอนุสวรีย์ที่ดังเรื่องชื่อคือ ค่ะ
อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางจ้ะ
อ่าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดี อนุสาวรีย์เนี่ยตั้งอยู่ที่ทางเข้าเมืองสุรินทร์ไปล่าสุดเลยเมื่อไหร่
ไม่เคยได้ไปณจุดตรงนั้นจ้ะ
พอจะจำลักษณะของอนุสวรีได้บ้างไหมอะ

คำถามมันอยู่ที่อนุสวรีนี่แหละครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดของอนุสวรีพระยาสุรินพักดีไม่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งก้าวเท้าซ้ายนำเท้าขวา
ตัวเลือกที่สองมือขวาถือง้าว
ตัวเลือกที่สามสะพายดาบหนึ่ง
ตัวเลือกที่สี่ตัวรูปปั้นมีความสูง
สองจุดสอง เมตร
ข้อสี่ตัว
รูปปั้นมีความสูง สองจุดสอง เมตร
ตัวเลือกที่สี่ตัวรูปปั้นมีความสูง
สองจุดสอง เมตรครับ
ไม่เคยได้ไปสักการะแต่เคยขี่รถผ่านจ้ะ

แต่ที่หนูเลือกเพราะน่าจะสูงกว่า สองจุดสอง เมตรจ้ะ

ยังไม่หมดหน้าที่ครับพี่เมย์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ๊ะ

ใบเตยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ใบเตย

เฉลิมพลมาราคำกับความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ความรู้ระดับชั้นอนุบาลนะครับ
ขอเชิญน้องใบเตยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ใบเตยชอบสัตว์อะไรมากที่สุดลูก

ทำไมถึงชอบจราเข้อะไม่กลัวเหรอ?

กลัวแต่ต้องชอบดูแน่เลย

เออเออเออยังพอพอรู้จักแล้วเอามา
คำถามเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ทั้งนั้นเลยนะลูกนะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สัตว์ชนิดใดตัวสูงที่สุด

ตัวเลือกที่สองนกกระจอกเทศ

ตัวเลือกที่สี่ยีลาฟ

ตัวเลือกที่สี่ยีลาฟครับ

ช้างตัวใหญ่ค่ะแต่หนูตอบยีราฟค่ะ
เพราะว่ามันสูงค่ะ มันไกลค่ะ

สี่ข้อนะครับมาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวของน้องปุ้ย
จากสุรินจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องปุ้ยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัส

ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะฮะ
จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
แล้วแม่ขี่รถนั่งเก่ง
หนูก็ไปช่วยซักเสื้อผ้าให้แม่ค่ะ
ตอนแม่ไปฝึกเดินนะแม่ล้มหนูไปช่วยแม่ค่ะ
หนูก็ประคองแม่ให้นั่งพีแชร์
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
สัตว์ชนิดใดตัวสูงที่สุด

ตัวเลือกสัตว์ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ
ที่สูงที่สุดนั่นก็คือยีลาฟนะครับ
โดยมีความสูงเฉลี่ย
เมื่อเขาโตเต็มที่นะครับ สี่จุดหก ถึง หกจุดหนึ่ง เมตรด้วยกันนะฮะ
เก่งมากครับเด็กน้อยช่วยเหลือครอบครัวไปได้แล้วนะครับ
ข้อนะฮะในตอนนี้ครอบครัวของน้องปุ้ยจากสุรินนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
ลุ้นกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนี้นะครับจากเรื่องจังหวัดสุรินครับ
พอหนูรู้ว่าหนูตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง
ก็คิดห่วงแม่ กลัวไม่มีคนหาให้กิน
แล้วก็ห่วงใบเตย ห่วงไอ้ปุ้ยด้วย

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ข้อมูลใดของอนุสวรีพญาสุรินพักดีไม่ถูกต้อง
ข้อสี่ตัวรูปปั้นมีความสูง สองจุดสอง เมตรจ้ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะว่าสะพายดาบหนึ่งเล่ม
คือข้อมูลของอนุสวรีพระยาสุรินพักดี

ต้องรูปปั้นเนี่ยนะครับสะพายดาบคู่อยู่บนหลังนะฮะ
อันหมายถึงความเป็นนักรบความกล้าหาร
อันเป็นคุณสมบัติที่ตกทอดเป็นมรดกของคนสุรินทร์ครับ
พลาดไปหนึ่งข้ออย่าเพิ่งใจเสียนะ ไม่เป็นไรนะ ค่ะ
ครอบครัวของน้องปุ้ยนะฮะจากสุรินยังได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ตอนนี้นะข้อที่เหลืออยู่เนี่ยผิดไม่ได้แล้วนะครับ
จะได้เงินแสนกลับไปบ้านนะครับในวันนี้นะครับ
ผมขอให้โชคดีนะครับเรื่องต่อไปคือเรื่องหมูมะนาวครับ
ผมกับเมย์ผูกพันกันมา ยี่สิบ ปีไปตรงไหนก็ไปด้วยกันตลอด
พอโควิดซาผมก็กลับไปทำงานกรุงเทพขับรถไปผมก็ร้องไห้ไปคิดถึงเมย์
มันเป็นครั้งแรกที่ผมห่างจากเขา
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือทำหมูมะนาวจำนวนสี่จาน
ภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้

เพราะก็เร็วพอสมควรเลยนะครับ
คือเขาแบ่งจัดสรรปันส่วนคือแบ่งหน้าที่กันทำตรงนี้แหละสำคัญมาก
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่สิบหกวินาทีครับ
ครอบครัวของน้องปุ้ยนะครับจากสุรินทร์ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอีกหนึ่งข้อนะครับ
เป็นหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาต่อเลยนะฮะข้อสุดท้ายข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับหนึ่งแสนบาท จากเรื่องบ้านของเราครับ
หนูก็คิดอยู่ว่าต่อไปเนี่ยเราจะหาเงินจากไหนมาจุนเจือครอบครัวมาเลี้ยงดูครอบครัว ทุกวันนี้หนูก็ต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อจะเป็นเสาหลักให้ทุกคนในครอบครัวของหนู
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือดอกไม้ในช่องที่ปิดไว้ไม่มีสีใด
ข้อสี่สีน้ำเงินค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

มาดูกันเลยครับว่าตู้หมายเลขสองนะฮะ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

ตู้หมายเลขสี่ครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ ห้าพันบาทครับ หนึ่งหมื่นอยู่ตู้ไหนเอ่ย
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพันบาท

วันนี้ครอบครัวของน้องปุ้ยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คิดว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้ลูกปุ้ย

พี่สาวกับแม่หาหมอแล้วก็ใช้จ่ายในบ้านค่ะ
เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ มันซุดไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เมย์ใจเย็นก่อนนะแล้วอย่างที่บอกนะครับว่า
ผมยังดีใจนะที่เห็นมีรอยยิ้มในรายการของเราระหว่างที่สัมภาษณ์
ทุกคนพยายามเอาใจช่วยอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าทุกคนในครอบครัวพร้อมที่จะจับมือสู้ไปด้วยกัน
ไม่ว่าจะกี่วิกฤตที่ถาโถมผมเชื่อนะครับว่าจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่งให้กับครอบครัวของน้องปุ้ยจากจังหวัดสุรินทร์
ได้ผ่านพ้นวิกฤตต่างไปด้วยทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่น่ารัก
ขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องปุ้ยไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ผมขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าป่วยกันอีก
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาหกโมงเย็น
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่มาล้มป่วยค่ะ เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ตอนนั้นจับช้อนกินข้าวก็ไม่ได้จ้ะ เหมือนคนไม่มีแรง
ทุกวันนี้แม่ก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้เพราะว่ามือมันไม่ค่อยมีแรงค่ะ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ทำได้ ได้ ทำได้